มาดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของลาลาเบลนะคะนางสาวธิติมานรพันธ์พิพัฒน์
ก่อนหน้านี้นายน้ำอุ่นถูกดำเนินคดีไปแล้ว
ข้อหานะคะเป็นข้อหาที่เกี่ยวกับการอนาจารย์และกักขังหน่วงเหนียว
ตำรวจเขาขยายผลนะคะรวบรวมหลักฐานนำมาซึ่งการออกหมายจับเพิ่ม
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลาลาเบลห้าคนค่ะ
ก็คือแก๊งปาร์ตี้ย่านบางบัวทองค่ะ
ดังนั้นเมื่อออกหมายจับไปแล้วแน่นอนก็ต้องไปพบกับตำรวจ
จะให้ตำรวจมาจับหรือจะไปหาตำรวจเอง
ทั้งห้าคนก็เลยตัดสินใจไปหาตำรวจเองนะคะ

คุมตัวทั้งห้าคนนะคะสอบปากคำ
คือแยกสอบปากคำกันทั้งห้าคนเลยตลอดช่วงเช้าเนี่ยนะคะ

คนนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยนายชัยพลพันนา
หรือในคิวนายนาธีหรือตีสถิตพงศถาพร
นางสาวพิกุลทองบุญตาหรือเฟิร์ส
นายโกเมศฤทธินิธิเริกหรือปิงปอง
และนายกฤษดาโลหิตดีหรือโนบิตะ

ข้อหาเป็นผู้สนับสนุนผู้อื่น
ให้กระทำความผิดฐานพาผู้อื่นไป
เพื่อการอนาจารย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุสิบห้าปีขึ้นไป

โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้

หรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
และเป็นเหตุให้ถูกหน่วงเหนียวกักขัง
หรือต้องปราศจากเสรีภาพในร่างกายจนถึงขั้นถึงแก่ความตาย
แยกสอบปากคำทั้งห้าคนตลอดช่วงเช้านะคะ
พลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
มีหลักฐานค่ะที่ชัดเจนมาก
ที่นำมาในการออกหมายจับแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้
ทั้งห้าคนยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่นะคะ
บุคคลไปทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบ ปากนะฮะก็มีได้รับผลการตรวจทางหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ได้ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะฮะจนกระทั่งมีหลักฐานเชื่อได้ว่านายชยพลกับ
พวกรวมห้าคนนะฮะร่วมกันกระทำความผิดนะฮะแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งห้าคนนะฮะในเบื้องต้น ผู้ต้องหาทั้งห้าคนก็ให้การปฏิเสธ พลตำรวจตรีสมฤทธิ์ตรงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดบอกว่า
การสอบปากคำผู้ต้องหาวันนี้ก็ใช้เวลาเยอะนะฮะ
ก็เลยพาไปฝากขังที่ศาลไม่ทันนะครับ
จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยจะคัดค้านการประกันตัวเหมือนกับนายน้ำอุ่นนะฮะ
ที่โดนคดีเดียวกันก่อนหน้านี้เนื่องจากเป็นคดีอัตราโทษสูง
เกรงจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ก็ต้องขึ้นอยู่กับศาลว่าจะให้ประกันตัวไหม ค่ะ
นายน้ำอุ่นไม่ได้ประกันตัวนะฮะ ตั้งแต่ตอนนั้นตอนนี้ยังอยู่ในเรือนจำช่วงฝากขังอยู่นะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบลตอนนี้ตำรวจยังรอผลตรวจชนะสูตร
อย่างเป็นทางการจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอยู่นะครับ